พาทั้งสองท่านและคุณผู้ชมไปเที่ยวกันหน่อยพร้อมหรือยัง

วันจันทร์ที่สิบสามมีนาคมนี้จะมีงานใหญ่ใหญ่จริงนะ

ถูกต้องแน่นอนช้างก็ต้องจังหวัดสุมรินนั่นเองนะฮะ
จะมีการจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ครับ
เพื่อแสดงให้เห็นถึงความสำคัญของสัตว์มงคล
คู่พระบารมีพระมหากษัตริย์ไทยนะครับ
ก็มีการซ้อมการแสดงช้างเตรียมพร้อมงานนี้อย่างเต็มที่นะครับ
นี่แหละฮะบรรดาควานช้างที่ร่วมโครงการนำช้างคืนถิ่น
เพื่อพัฒนาสุรินทร์บ้านเกิดขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์นะครับ
นำช้างไปร่วมซ้อมการแสดงในฉากต่างรวมหกฉากด้วยกัน
เพื่อเตรียมแสดงจริงวันช้างไทย สิบสาม มีนาคมนี้ครับ
ที่บริเวณลานแสดงช้างภายในศูนย์คชศึกษาบ้านตากลางอำเภอท่าตูมนะครับ
โดยการแสดงทั้งหกฉากจะโชว์ให้เห็นความสามารถแล้วก็ความสำคัญของช้าง
ที่ในอดีตเป็นภาษณะในการต่อสู้ทำศึกสงครามปกป้องบ้านเมืองขับไล่อริราชศัตรู
แต่ปัจจุบันช้างก็ยังคงมีความสามารถหลายรูปแบบนะครับ
แต่ก่อน ไปรบใช่ไหมฮะ เดี๋ยวนี้วาด รูป ได้ เตะฟุตบอลก็ได้ ปาเป้าก็ได้ ฮูลาฮูปก็ได้ เต้นรำได้อีกด้วย ค่ะ ใช่ค่ะ ทำอะไรบ้าง วาดรูป เก่ง มาก โอ้โฮ โอ้ สุดยอด แหม ค่ะ
นี่แบบ ยิ่งกว่าสัตว์มงคลนะฮะเขามีความสามารถแล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรมีสมองที่ที่ดีมากทีเดียวนะฮะ
พร้อมกันนี้ในงานก็ยังมีการเส้นไหว้สารปักกรรมการเลี้ยงอาหารช้างแล้วก็พิธีอัญเชิญพระพิฆเนศอีกด้วย
ซึ่งประชาชนนักท่องเที่ยวสามารถไปร่วมงานได้ครับวันจันทร์ที่ สิบสาม มีนาคมนี้ซึ่งเป็นวันช้างไทย
โดยงานจะเริ่มตั้งแต่แปดโมงเช้าเป็นต้นไปนะครับขณะเดียวกันนักท่องเที่ยวก็ยังสามารถไปเที่ยวชม
แหล่งท่องเที่ยวในตัวเมืองได้อาทิก็มีทั้งศาลหลักเมืองจังหวัดสุรินทร์อนุสาวรีย์พระยาสุรินทร์ภักดีศรีนรงค์จางวาง
รวมทั้งหมู่บ้านทอผ้าไทยนะครับที่บ้านท่าสว่างนะครับซึ่งเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวเชิงหัตถกรรมผ้าไทยแห่งเดียวของประเทศไทย
มีผ้าไหมยกทองโบราณสินค้าขึ้นชื่อประจำจังหวัดสุรินทร์จำหน่ายให้แก่ผู้ที่สนใจด้วยคุณผู้ชมที่มีโอกาสไปเยือนสุรินทร์ต้องห้ามพลาดเด็ดขาด
มันจะมีถนนบางเส้นที่เขาจะขายข้าวหลามทั้งเส้นก็มีนะ ผมผ่านไปก็จะแวะซื้อประจำ อืม
ข้าวหลามสุรินถูกต้องแล้วก็ยังมีอีกหลายอย่างนะสุรินเป็นของขึ้นชื่อมากมายเลยนะคะ
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมอย่าลืมดูนะ เดี๋ยวติดตามกันได้ วันจันทร์นี้ด้วยใช่ไหมคุณสุภานี
ติดตามสดเลยบรรยากาศนะคะจากจังหวัดสุรินทร์ในรายการเช้าสดใสเก้าโมงถึงสิบโมงค่ะ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเก็บบรรยากาศมาให้ชมเรียกว่าเต็มอิ่มเลยล่ะ
อยู่คุณสุภานีต่อนะวันจันทร์นะครับ